คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมรู้จักมุกเมโล่ไหมคะ
หลายคนก็งงแล้วก็ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จัก
คุณผู้ชมมุกเมโลเนี่ยนะเป็นมุกที่หายากที่สุดในโลก
และแพงที่สุดในโลกมูลค่าเป็นหลักล้าน
แต่ไม่น่าเชื่อว่ามีสองหนุ่มเป็นพี่น้องกันที่นครศรีธรรมราชเขาไปเจอ
แล้วมีคนติดต่อขอซื้อหลักสิบล้านแล้วนะคะ
ถ้าตรวจสอบแล้วเป็นของจริงหลักล้านจริงค่ะนี่ค่ะ
ลักษณะของไข่มุกนี้นะคะจะเป็นสีส้มเม็ดใหญ่กลมเกลี้ยง
สองหนุ่มคนนี้เขาเจอเนี่ยเท่าเหรียญห้าบาทได้นะคะตามที่เห็นภาพเลย
ด้านข้างมีรูเล็กเท่าเข็มหมุดอยู่หนึ่งรู
คนที่เจอเป็นสองพี่น้องค่ะนายหัดชัยนิยมเดชาอายุสามสิบ
และนายวรชาตินิยมเดชนิยมเดชาอายุ สามสิบห้า
สองคนนี้บอกว่าไปเจอเขาไปเดินหาดเกาะเพชร
ตำบลเกาะเพชรอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา แล้วเขาก็เจอนะคะ
เขาบอกว่าเขาฝันก่อนจะเจอมุกเมโลเนี่ยนะ
ฝันติดต่อกันหลายคืนเลยครับฝันว่ามีคนแก่
เดินถือไม้เท้าใส่ชุดขาวหนวดคราวยาวเฟ้ยเลย
ในฝันเนี่ยคนแก่คนนี้บอกว่าเดี๋ยวมีของดีมาให้
สุดท้ายเขาไปเจอคือไปเจอเป็นทุ่นสีขาวก่อนนะคะ
แล้วมีหอยเยอะมากเลยเกาะอยู่เป็นร้อยตัว
แต่มีหอยสามตัวหลุดอยู่บนพื้นทราย
เขาก็ตั้งใจเก็บกลับมาบ้านจะแกะเอาเปลือกหอยไปประดับกรงนก
แค่นั้นเลยตั้งใจแค่นั้น พอแกะเปลือกหอยออกมา แถวนี้นะฮะที่ไปเจอ
อยู่ด้านในมีเยื่อเป็นเมือกหุ้มเอาไว้ด้วย
ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นลูกแก้ว ไม่รู้ค่ะไม่รู้จักมุกเมโลอะไรกับเขาด้วยซ้ำ
ครับ สุดท้ายเพิ่งมารู้ว่าสิ่งที่เจอเนี่ยนะคะ
มันคือมุกเมลโลนะคะน้ำหนักประมาณ เจ็ดจุดหก กรัม
เทียบได้กับเพชรสามสิบแปดกรัตค่ะคุณภาคภูมิค่ะ
เขากะจะเก็บเปลือกหอยไปแต่งกรงนกอะคิดดูสิ
แต่ไปเจอมุกนี้ แต่ไปเจอมุกอันนี้อะ

นึกว่าแบบ เด็กที่ไหนลูกแก้วมาโยนทิ้งเอาไว้เนี่ย
ใช่เป็นเราเราก็ไม่รู้เป็นดิฉันก็ไม่รู้จริง
นี่นะคะเขาบอกว่ามุกเนี่ยหายากที่สุดในโลกแพงที่สุดในโลก
ฮ่องกงเขาประมูลกันเนี่ยนะถ้าเม็ดหนึ่งน้ำหนักยี่สิบกรัมแปดสิบหกล้านบาทนะ

ในฮ่องกงเนี่ยยี่สิบกรัมคือแปดสิบหกล้านอะ

คุณพี่ที่เจอเนี่ยนะคะก็เลยนำไข่มุกเมโลเนี่ย
ให้ร้านทองช่วยเทียบน้ำหนักนะคะอย่างที่บอกเทียบได้กับเพชรสามสิบแปดกรัตจริง
พอมีข่าวนี้ออกไป ตอนนี้ชายหาดเกาะเพชรคนเต็มเลย

อยากเจอบ้างเอาเป็นเราเราก็อยากเจอบ้างนะ
นี่ทีมข่าวได้คุยกับบังหมัดค่ะ
คุณพ่อบอกว่าคือบ้านเนี่ยอยู่ห่างจากทะเลแค่สองร้อยเมตร
มรสุมคลื่นลมแรงซัดเข้าหาฝั่งมันก็จะมีสิ่งของเกยมาตามแนวชายหาดเป็นประจำ
แต่ไม่คาดคิดว่าลูกชายจะไปเจอไข่มุกสีส้มเม็ดใหญ่และมูลค่าสูงขนาดนี้
ก็เลยนำไปฝากไว้ในตู้เซฟธนาคารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

ตู้เซฟเรียบร้อยคุณพ่อบอกเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนดีกว่า

คุณผู้ชมคะ นับตั้งแต่เรื่องนี้เป็นข่าวเนี่ยนะคะ
มีนักธุรกิจจากจังหวัดพังงาสองรายติดต่อไปขอซื้อ

คนที่สองบอกว่าห้าล้านไปเลย

ไม่ขายเพราะเขาเชื่อว่าราคามันสูงกว่านี้
ล่าสุดมีระดับโอ้โหผู้พิพากษา
นักธุรกิจใหญ่จากต่างประเทศจากจีน
ติดต่อขอซื้อหลายสิบล้านบาทค่ะ
เขายอมซื้อขอซื้อหลักสิบล้านจริงๆ ต้อง ตรวจก่อนต้องดูก่อนว่าของแท้ของจริงไหม เดี๋ยว จะไปเดินชายหาดเดี๋ยวจะไปเดินชายหาดพรุ่งนี้ลานะไม่ มานะ เขาบอกเดี๋ยวเขาต้องมาดู ก่อน คุณเขมสอนก็รีบติดต่อไปเ ดี๋ยวจะนึกว่า จะไปซื้อจะไปหาใช่ไหม ท่านผู้ชมครับ
ก็ต้องถามผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ นะทางด้านของทะลงทะเลพวกนี้นะครับก็แน่นอนว่าต้องนึกถึงอาจารย์ธรนะฮะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์นักวิชาการด้านทะเลและสิ่งแวดล้อมนะครับอาจารย์ธรบอกกับเรานะฮะบอกกับไทยรัฐทีวีบอกว่าเบื้องต้นที่เห็นในภาพเนี่ย ใช่ค่ะ
เชื่อว่าคือไข่มุกเมโลจริง
ส่วนไข่มุกเมโลอาจารย์ทรบอกว่ามันมาจากหอยฝาเดียวนะครับ

ซึ่งเนื้อของหอยเนี่ยมันสามารถรับประทานได้
ไข่มุกชนิดนี้ไม่มีสารเคลือบมันแวววาว

เพราะฉะนั้นมันจะออกแบบนี้สีส้มหรือสีเหลือง
เนื่องจากมันเป็นหอยคนละชนิดกันนะฮะ

คือไข่มุกทั่วไปเนี่ยมันได้มาจากหอยมุกซึ่งเป็นหอยสองฝา
แต่ไข่มุกเมโลมาจากหอยฝาเดียว ค่ะ
ราคาไข่มุกเมโลถามอาจารย์ทรว่า
โอ้โหมันมันหลักสิบล้านแบบนี้จริงหรือเปล่า
อาจารย์ทรบอกว่ามันเป็นของสะสม
คือราคาส่วนใหญ่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการตั้งราคาการประมูล
อารมณ์ความรู้สึกความอยากได้ อยากเป็น เจ้าของอะไรพวกนี้ ความชอบอืม

ถามว่าหายากไหมคำตอบคือหายากนะครับครับ
เพราะว่าหอยสังไม่ใช่ทุกตัวที่จะมีไข่มุก
จริงๆคือน้อยตัวที่จะมีไข่มุกแบบนี้นะครับครับ
อาจารย์ครับแล้วไข่มุกเมโลเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะค้นพบที่ไหนอะครับ
ตามหอยสังหอยสังพวกนี้เนี่ยพวกที่สร้างไข่มุกได้
มีอยู่ทั่วไปฮะในทะเลไทยก็มีทะเลเขตร้อนมีทั้งนั้นนะฮะ
จะ อินเดียจะพม่าจะอาเซียนหรืออะไรต่างๆรวมทั้งในบางส่วนของทะเลเขตหนาวก็มีอ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นใช้คำว่ากระจายได้ทั่วโลกครับ อาจารย์ครับ
ถ้าเกิดเอ่อที่พบเนี่ยเป็นไข่มุกเมโลจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเพราะว่าไข่มุกเมโลเนี่ยผมเคยเห็นหรือเห็นแล้วครับเอ่อ
ยกตัวอย่างเช่น สมัยก่อนในพิพิธภัณฑ์หอยก็มี อันนั้นเนี่ยสวยมาก
อยู่ที่พิพิธภัณฑ์หอยที่ภูเก็ตเนี่ยแหละนะฮะอ่านั้นสวยมาก
แล้วก็เคยเห็นเคยเห็นที่เขาได้มาจากพวกตลาดหอยพวกนี้ฮะ
คนที่สะสมเนี่ยพวกสายสะสมเนี่ยเขาก็ก็ก็ก็จะไปหาหากันแล้วก็
แล้วก็มีคนเอามาขายจากประมงมาขายหรืออะไรพวกนี้
เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่ครั้งแรกแน่นอนครับ